คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดน่านครับลูกเขย ไปแทงแม่ยายดับเลยฮะนี่ฮะ
แค้นเรื่องอะไรแย่งเลี้ยงลูกอะ
เออ โอ้โหคือฝั่งแม่ยายก็อยากเลี้ยงหลานไง แต่ฝั่งไอ้ลูกเขยคนนี้ก็อยากได้ตัวลูกเขาเหมือนกัน อา ใช่
จะให้ดูวงจรปิดครับคุณผู้ชมเป็นภาพตอนที่รถเก๋งสีขาวคันนี้
ถอยหลังไปนะเนี่ยเข้าไปจอดหน้าหอพักย่านบางกอก บ้านกอกครับ อำเภอภูเพียงที่จังหวัดน่าน ค่ะ ครับ
แล้วห่างจากนี้ไปสามนาทีครับ จะเห็นนางวันดีปันอุ่นอายุสี่สิบสี่ปี
นี่ฮะเป็นแม่ยายนะคุณวันดี เนี่ย เดินโซซัดโซเซเลย เดินออกมาทำอะไรล่ะมาซะดึกเลย ค่ะ
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ แล้วมีนายจิรพงศ์ปันอุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปี ตามมาช่วยแม่นี่แหละ ใช่
คือจีรพงศ์เนี่ยเป็นพี่ชาย ของเมียเนี่ยนะคะ ครับ เออเนี่ยวันวันคุณวันดีเนี่ยแม่ยายล้มลงไปแล้วฮะ
แล้วร่างของคุณวันดีก็ถูกอุ้มขึ้นรถนำไปส่งโรงพยาบาล แต่ช่วยไม่ทันครับ
คุณวันดีเสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะว่าโดนลูกเขยเองนี่แหละก็คือนายพายุอายุสิบเก้าปีเอามีดแทงเข้าที่คอ
แล้วตอนที่นายจิรพงศ์นะครับ จิรพงศ์ก็ถูกนายพายุน้องเขยเนี่ยแทงเข้าที่คอเหมือนกัน
หลอดลมฝั่งซ้ายแล้วอาการเขาสาหัส
นี่ไงก็คือรถขาวเมื่อกี้นะฝั่งแม่ยายกับฝั่งพี่เมียไปไปที่บ้านของพายุเพราะว่าจะไปเอาเอาเอาเมียของพายุ
เอาลูกของพายุเนี่ยมาเลี้ยงเองแต่พายุไม่ยอมพายุก็เลยทำร้ายพี่เมียแล้วก็ทำร้ายแม่ยาย
จนแบบแม่ยายตายพี่เมียบาดเจ็บอะค่ะ
ส่วนนายพายุครับลูกเขยที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยก็ให้พ่อพาเข้ามอบตัวครับ
เขาสารภาพนะคุณผู้ชม สารภาพทั้งน้ำตาว่าเขาเองไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแม่ยายหรอก อื
โดยมาบอกว่าจะพานางสาวโฟลูกสาวเนี่ย
กับหลานสาววัยขวบเศษกลับไปอยู่ที่บ้าน
ก็เลยเกิดทะเลาะมีปากเสียงกัน บานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกาย อืมค่
โดยนายพายุอ้างว่าเขาโดนรุมก่อนนะ
ก็เลยไปเอามีดมาจ้วงแทงโดยไม่รู้ว่าไอ้ที่แทงไปเนี่ยไปโดนใครบ้างครับ
เขาบอกเขาเสียใจมากที่ไปทำให้แม่ยายตาย
ในวันใกล้ครบรอบวันคล้ายวันเกิดสิบเก้าปีของภรรยา
คือภรรยาเขาเนี่ยเกิดสิบสามตุลาครับเหตุเกิดเนี่ยคืนสิบสองตุลา
พายุซึ่งเป็นคนก่อเหตุสั่งเสียให้พ่อแม่พาหลานมาเยี่ยมเขาที่คุกบ่อยนะ
แล้วเขาก็ฝากขอโทษไปยังเมียด้วยแล้วก็ฝากให้ดูแลลูกให้ดีด้วยครับ
ตำรวจเนี่ยนำตัวพายุไปตรวจสารเสพติดแต่ไม่พบครับ
แต่ตัวเขาเองนี่แหละสารภาพเลยนะว่าเขาก็เสพยาไปก่อนอันนี้เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน
แต่คืนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เสพครับก็เลยตรวจไม่เจอ
ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นางวันดีที่บ้านในหมู่บ้านน้ำโซ้งนะครับ
อำเภอสันติศุขที่จังหวัดน่าน
ส่วนสามีของนางวันดีครับนายจิต ให้ข้อมูลว่าตั้งแต่ไอ้พายุเนี่ยนะเข้ามาเป็นลูกเขยบ้านเนี้ย
ครอบครัวไม่ได้ปลื้มหรอกชอบทำตัวก้าวร้าวไม่เคารพผู้ใหญ่ด้วยจะไปปลื้มได้ยังไง
แล้วมักจะทะเลาะกับนางวันดีอยู่บ่อยครั้งเลย จนทางครอบครัวก็อยากให้ลูกสาวเนี่ย เลิกกับไอ้พายุได้แล้วอย่าไปคบเลยนิสัยแบบเนี้ย ฮะ
ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายก็คือคุณโฟนางสาวโฟเนี่ยแล้วก็เป็นเมียของพายุด้วยบอกว่า
กระทั่งวันเกิดเหตุครับ เธอเองนะโทรให้แม่มารับกลับบ้าน แม่ก็เลยมากับพี่ชายและเพื่อนของพี่ชายอีกคนนึง
ก่อนเกิดเหตุเธอเก็บของอยู่ในห้องครับได้ยินแค่เสียงอดีตสามีเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงเลย
กับแม่เธอแล้วก็พี่ชายของเธอพอเธอออกมาดูอ้าวแม่กับพี่ชายโดนพายุแทงเข้าไปแล้ว อืม
ตัวเธอเองยอมรับว่าที่ผ่านมา แม่เธอกับนายพายุไม่ชอบขี้หน้ากันมานานแล้วเหม็นขี้หน้ากัน
เพราะพายุเนี่ยนิสัยก้าวร้าวไง ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยครับว่าอืม ครับ
อาการของนายจิรพงศ์เนี่ยยังสาหัสอยู่เลยนะ ก็คือพี่ชายของโฟนั่นแหละ
พี่ชายของโฟยังสาหัสอยู่เลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจได้คุมตัวพายุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดน่านไปครับ
โหดเหลือเกินเนอะ ค่ะ โหดจริงฮะ